ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
จะยังคงร้องควรเช้าคำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี่ด้วยน้ำตา

อันนี้ที่ร้องไปนี่เพลินเลยมีตรงไหนที่แบบ

ไม่รู้ค่ะแต่ก็ร้องไปโดยธรรมชาติเนอะ

ฟังจากที่ร้องมาก็ไม่มีอะไรสะดุดเลยนะคะชิวมาก

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเพลงที่เขาตูว่ามีปัญหาเนี่ย
จะเป็นยังไงนะคะหวังว่าจะไม่เจอปัญหา
ในเพลงนี้ก็แล้วกันจะได้คว้าสี่หมื่นไปเนาะ
ครับเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
นักสู้รุ่นจิ๋วของเราน้องเข้าตูนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องเข้าตู้ร้อง

ได้

ดีใจด้วยนะดีใจด้วยข้าวตูโอเค แล้วก็
ตัดสินใจได้ดีมากนะครับร้องแล้วก็เหงื่อใช่ไหม
แฉะมากกดดันไงกดดันมือเรานั่นแหละเปียกเป็นน้ำเลยอะ
แล้วก็ไม่เสียตัวช่วยไปด้วยในเพลงนี้นะฮะ

สี่หมื่นบาทจากเพลงของคุณหญิงทิติการนะครับเขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตา ค่ะตอนนี้โอ้โหเฉิดฉายมากเป็น
หัวหน้าครอบครัวตอนนี้เป็นคนที่หาเงินได้เยอะที่สุดในบ้านเท่มากๆเลย
ยอดมาก ข้าวเม่า ข้าวสุก ยกนิ้วให้พี่ข้าวตูหน่อย
เยี่ยมจริง พี่ปลาคุยกับพี่ปลาดีกว่าคุณยายเนี่ยคุณแม่เนาะ
นี่คือคุณแม่ของพี่ปาถูกไหม พี่ปา เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ คนโตค่ะ
ทีนี้อาการป่วยของแม่เป็นไงบ้างคะพี่ป่า
แม่จะป่วยก็คือครบเลยค่ะตั้งแต่เบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือด
หลอดเลือดหัวใจแล้วก็แกไปหกล้มก็คือทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อนมากดทับเส้นประสาท
แล้วก็มีปวดเข่าเนื่องจากว่าภาวะการทำงานตั้งแต่เด็กจนกระทั่งชรา ทำงานหนักมาตั้งแต่
ใช่ค่ะทำงานหนักก็คือกระดูกเขาก็คือมวลกระดูกเสื่อมถอยตามการเวลาแล้วก็ภาวะการทำงานค่ะ
เห็นแล้วค่ะห้าสิบกว่านี่ ปกติพริ้วกว่านี้ แต่อันนี้ก็ด้วยด้วยวัยที่แบบ ตรากตรำทำงานหนักมาเนาะพี่ปาเนาะ ค่ะ
วกกับการไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยได้ไปหาหมอ
ว้าวกันซื่อว่าไม่มีเวลาดูแลเรื่องสุขภาพเอาแค่จะกินไปวันๆให้รอดก่อนอันนี้ คือสำคัญ
ทีนี้อย่างคุณยายเนี่ย ก็ยังต้องทำงานเพื่อเลี้ยงหลาน พี่ปาเองก็มีครอบครัวของพี่ปาที่ต้องดูแล ใช่ใช่
อะไรที่พอจะแบ่งเบากันได้เกื้อหนุนกันได้ก็ยังเกื้อหนุนกันอยู่
ทีนี้ทั้งหมดเลยคนนี้ต้องฟูมฟักเป็นพิเศษซึ่งพี่ป๊าก็ดูแลมาแล้วตอนนี้เขาก็ถือว่า ทำให้เราชื่นใจเนาะ
เวลาดูเขาร้องเพลงแล้วพี่ปารู้สึกยังไงอะคะ มีความสุขค่ะสบายใจ
ข้าวตูอยากให้เดินไปหาป้าปาแล้วกราบป้าปาสักทีหนึ่ง ป้าปาจะได้ชื่นใจกราบที่เท้าป้าปาเลยลูก ค่ะ
ค่อยเดิน กราบงามสักทีนึงให้ชื่นใจสิ
ชื่นใจไหมพี่ปา

สังเกตรู้สึกว่ารองเท้าของเข้าตูเนี่ยมันจะสึก
ข้างในใช่ไหมมันสึกพื้นมันสึกไม่เท่ากันก็เลยเดินไม่ถนัด
ต้องไปเปลี่ยนนะลูกถูกไหมเดี๋ยวเราจะหกล้ม
ข้าวตูดูหน้าป้าปาดิ ข้าวตูกราบไปทีนึงเป็นไง มีความสุขไหม

แล้วเวลาข้าวตูเห็นป้าปามีความสุขข้าวตูมีความสุขไหม

งั้นเรามาเติมความสุขกันอีกสักนิดนึงไหมคะคุณป่า

ลักษณะนี้เนี่ยคงจะไม่หยุดยั้งกันที่แค่เพลงที่สี่กันซะแล้ว
ก็มาถึงเพลงเป้าหมายนะครับที่นักสู้รุนจิ๋วของเราบอกเอาไว้ต้องการหกหมื่นบาท
เพลงนี้แหละครับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
อินโทร มาเลยครับ

เพลงนี้ร้องให้คนที่ตลาดฟังค่ะ
แล้วพอร้องให้คนที่ตลาดฟังแล้วตอนร้องจบเขาปรบมือไหม

อุ้ยแล้วมีคนชมไหมว่าข้าวตูร้องเพลงนี้เพราะ

พี่ปายิ้มเลยพออินโทรเพลงนี้มา

เขาจะขอบ่อยๆแบบเหมือนกับว่าน้องร้องให้ฟังเนี่ยค่ะเขาก็แบบ
เดี๋ยวไปก็ให้มายายให้มาหนึ่งร้อยอะไรแบบนี้ค่ะ

ถ้ามีโอกาสแวะไปทักทายได้นะคะ อะแต่ก็เหมือนเดิมต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับ
ของน้องข้าวตูก็คือหยุดก็ได้นะครับตอนนี้ได้สี่หมื่น
เพราะมีสี่หมื่นแล้วนะครับถ้าสู้ต่อเอาหกหมื่นก็ได้ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเมื่อใดร้องผิดเงินที่มีอยู่เหลือครึ่งหนึ่งตลอด
มีสี่หมื่นก็เหลือสองหมื่นนะครับตัวช่วยก็ยังอยู่ครบ ค่ะนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับน้องข้าวตูค่ะ ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
สำหรับเพลงเป้าหมายนะครับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องข้าวตูครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยจาก อี ซู ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ
นี่เป็นเพลงที่เรียกได้ว่า

กองเชียร์แถวทรงครานะคะเอาใจช่วยกันอย่างเต็มที่
นี่ เอาละถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
เพลงมาครับ ลุยค่ะ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

จบแล้วนานแล้วแต่ฉันยังตั้งใจจำ
ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ

ฉันใจสลาย
ฉันรู้ฉันควรต้องลืม
ผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งฉันไป
พอเอาก็จริงหัวใจ มันก็มีเหตุผลของมัน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้
ช่างมันก็ช่างมัน
น้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันมาสุดท้ายจะ
อกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
คือคนแล้วในดวงใจ
คนนอนคนนั้น บอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี จำหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม
จากการไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันเจ๊งซื้อก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่องหนึ่งที่รักแต่ฉัน
แม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกไม่เจอคนอย่างเธอ
คือคนแล้วในดวงใจ